ที่ผู้ปกครองเด็กเขาโพสต์เอาไว้

คือผู้ปกครองบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็คิดว่า
เด็กทะเลาะกันเป็นเรื่องเด็ก

มีเด็กฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับเขาไม่สู้
เขายอมแล้วแต่ถูกรัว
จนแบบจนเขาเจ็บอะค่ะ
ผู้ปกครองของเด็กคนที่บาดเจ็บนี่แหละ

แล้วใครเป็นคนถ่ายแล้วคนถ่ายทำไมไม่ห้าม

ถูกทำร้ายกันแบบนี้ไปดูคลิปกันหน่อยนะคะ
เออเออหัวแตกเอ้าหัวแตก เออกระโหลกมันล้าว ต่อยหัวมัน
กูใส่หน้ามึงอะ มันฆ่ากู มึงเล่นกูเล่นมั่ง
เอาเฮ้ยมึงไปต่อยแต่หัวมันอะ
โอ้ย ต่อยที่หัวกูอยู่เนี่ยมาอย่าไปต่อย
ไม่มีไม่ต่อยอะ เออ ไม่มีอะไรต่อย แล้วสอบสายไม่มีต่อยอะไร เออ
นี่ค่ะตัวนิดเดียวใช่ก็ยังเด็กเด็กก็เนี่ยเสียงยังไม่แตกพาเลยหนูเว้ยจริงคือน้าชายของเด็กที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีดำในคลิปอะค่ะเป็นคนโพสต์นะคะโพสต์คลิปแล้วก็มีข้อความบอกว่าถ้าเป็นอะไรไปจะแจ้งความเอาเรื่องได้ไหมเนี่ยแบบนี้มันแรงเกินไปไหมคือเด็กอีกคนที่เป็นหลานผมมันก็ไม่สู้แล้วแต่ทำไมอีกคนใส่ใหญ่
อยู่ในหมู่บ้านเอาคลิปไปแชร์ ก็เลยเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็เลยถามกลับไปยังคนถ่ายคลิปและชาวเน็ตว่าแบบนี้รุนแรงไปไหม ถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะของเด็กเล่นกันหรือเด็กทะเลาะกันแต่มันดูแล้วโอ้โห มันดูรุนแรงมันควรจะห้ามกันไม่ควรมองเป็นเรื่องสนุกสนาน ลครับอืม่าสุดนะ คะพ่อแม่ของน้องในคลิปพาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทับคล้อ นำเอกสารใบรับรองแพทย์มาดูนะคะ ครับ เออ
แล้วก็ต้องกินยาเพราะเหมือนโดนแบบต่อยไปที่กกหูอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ที่เพื่อนเขาพยายามแค่บอกว่าอย่าไปต่อยหัว ใช่ไหม อืม ใช่ เนี่ยมันโดนหูโดนหัวเต็มๆ แล้วทางผู้ปกครองของน้องเขาจะไปแจ้งความนะคะ แต่ตำรวจบอกว่ามันก็แค่เรื่องเด็กหยอกล้อกันเล่นหรือเปล่าตำรวจถามกลับมาแบบนี้ไง อืม สุดท้ายมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งคุณผู้ชมคะแสดงตัวว่าเป็นผู้ปกครครับ โอ้ไม่ละมั้งฮะ อ่า ครับ องของเด็กผู้ชายที่ใส่กางเกงสีเหลืองตาม
คลิปนี้ค่ะ ส่งข้อความไปที่เจ้าของโพสต์แล้วก็บอกว่าพร้อมรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ไปเจอกับผู้ปกครองของน้องคนที่โดนต่อยไปเจอกันที่โรงพักนะคะไปขอโทษกันแล้วไปคุยกันเรื่องของการชดใช้เยียวยาค่าทำขวัญค่ารักษาพยาบาลกันเรียบร้อย อืม ครับ ครับ อืมคือน้องๆที่มีเรื่องมีราวกันเนี่ยต้องระวัง
ไว้ด้วยนะฮะคือไม่ใช่แค่เรื่องคดีความบางทีเนี่ยเราคิดว่าต่อยกันไม่เป็นไรหรอก เพื่อนไปโดนหนักๆเข้าเนี่ยถึงขั้นเจ็บหนักขึ้นมาตายขึ้นมานี่ยุ่งนะ ครับ ใช่ค่ะบางทีไปโดนอวัยวะสำคัญไปโดนส่วนสำคัญของร่างกายเนี่ยมัน อันตรายนะคะ ครับ